มาต่อกันที่ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้างนะคะ
โลกขวัญใจชาวไทยค่ะเนื้อหอมมากเพราะว่า
คู่แข่งในหลายในหลายเวทีหลายรุ่นก็อยากจะขึ้นชกกับเขานะคะ
ก็ถูกท้าชิงกันค่ะส่วนการขึ้นชกของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
จะมีอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมนี้นะคะ
ประธานนครหลวงโปรโมชั่นออกมาเปิดเผยถึงการที่มียอดมวยในรุ่นนี้
ให้เป็นคู่ชกของตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะทางนครหลวงโปรโมชั่นก็บอกค่ะว่า
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอน
เป็นศึกใหญ่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะโดยณตอนนี้ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงแล้ว
และถ้ามีการเซ็นสัญญาการชกก็จะประกาศให้แฟนมวยได้ทราบ
อย่างเป็นทางการทันทีซึ่งน่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ซึ่งจะขึ้นชกที่ไทยก่อนที่จะบินไปชกที่สหรัฐอเมริกาเดือนมีนาคมค่ะ
รองแชมป์โลกอันดับสิบสองวัยยี่สิบแปดปีชาวเม็กซิกัน